ลูกสาวพ่อเอชายามิดชัยน้องแป้งสรรชัดนั่นเอง
ลูกสาวสุดรักสุดห่วงเลยแล้วเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อด้วย
ความปังหลากหลายก็พุ่งถาโถมมาเลยค่ะ
ล่าสุดน้องแป้งบอกกับบันเทิงไทยรัฐมา
คุณผู้ชมนะคะบอกว่าพี่คะหัวใจหนูเนี่ยไม่ว่างแล้ว

ไปเลยบันเทิงไทยรัฐได้ยินแบบนี้ก็งงแล้วก็อึ้งนะ

พี่เอเนี่ยก็ดูเป็นคนใจดีนะ

ทำหน้าที่บอดี้การ์ดสกรีนหนุ่มที่จะเข้ามาใกล้ลูกสาวตลอดเวลา
แต่นี่น้องแป้งมาบอกว่าคุณพ่อไฟเขียวค่ะพี่

เพื่อให้คลายข้อข้องใจวันก่อนพี่เอมาไทยรัฐทีวีของเรา

ยังไงพี่ไฟเขียวจริงหรือเปล่าเนี่ย

เดี๋ยวไปฟังชัดกันหน่อยจ้ะว่าเขียวจริงหรือเปล่าค่ะ
จริงๆพ่อไม่ได้เคยไฟแดงนะ ไม่ได้ปิดประตูชุดแดงวันนี้พ่อชุดแดง ไม่ไม่ไฟแดง โอ้พี่เขียวพี่เขียว เหมือนพามาเจอ
มาอะไรอย่างนี้นะคะก็น้องก็น่ารักดีค่ะลูกสาวก็โต
จริงช่วงวัยรุ่นเราก็เคยผ่านมามันมันอดไม่ได้หรอกครับกับเรื่อง

อย่างนี้นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นจะพยายามสอนเพราะเขาเป็นผู้หญิง จะบอกลูกเลยว่า พ่อไม่ห่วงไม่ห้ามนะลูกมีอะไรคุยกับพ่อและกับแม่ เอาไม่ห่วงแล้วไฟ
ใส่แค่ชุดแดงเฉยแต่พ่อไฟเขียว นะคะก็ธรรมดา
ลูกสาวก็สวยตอนแรกก็ต้องห่วงนิดนึง
ตอนนี้โตแล้วนะคะก็เอาเข้าบ้านเมื่อไหร่เนี่ยก็มาบอกกันด้วยนะกันนะคะเออนะคุณผู้ชมค่ะ